ที่สาวริธิสานะคะมีเรื่องให้ต้องสงสัยอีกแล้ว
เห็นที่สาเนี่ยไปกุมมือมีแบบภาพชายมือมือของชายหนุ่ม
ปริศนาเอาคุณดูภาพ เขาเล่นละครหรือเปล่า
เออนั่นแหละหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยนะคะ
จะเป็นใครกันนะปิดมือปริศนานั้นไปเป็นนุ่มปั้นจันหรือเปล่า

ปั้นจันอันนี้ขาวไปหน่อยนะ เออนี่ดูขาวนะคุณนะ
เออนะคะคือตอนนี้ปั้นจันเขามีข่าวว่า
กำลังตามจีบสาวที่สาอยู่
แต่บางคนก็ยืนยันว่าอาจจะเป็นมือของหนุ่มคุณออยธนาหรือเปล่า
ก็เข้าเขานะเพราะว่าพระเอกรุ่นพี่คนนี้กำลังแสดงละครด้วยกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องเถียงกันแล้วนะคะ
เพราะว่าสาวธิสาเขาออกมาเฉลยจากปากเขาเองแล้ว

แล้วก็อัปเดตสถานะกับหนุ่มปั้นจันทร์ด้วยนะ
เพราะว่าปั้นจันเนี่ยเขาเดินหน้าจีบธิสาเต็มที่เลย
จะมีผ่านหน่วยสกรีนหรือยังเดี๋ยวไปอัปเดตกันหน่อยค่ะ
มือพี่ออยค่ะ พี่ออยธนา ใช่ใช่ค่ะ

ตอนนี้ทำคะแนนไปขนาดไหนแล้วคะสำหรับปั้นจันทร์

ยาวๆ เต็มสิบนี้ได้ได้

ยังไม่ได้เริ่มจะให้คะแนนเลยค่ะ

แหมก็มีความเขินอายก็ใจเย็นก่อน